แล้วงานปียุ่งนักน้องเออ

อีไปงาเธออยากพบอยากเจอ
แต่ไปไม่ได้

หวังว่าจะไปส่งขายร้านหมูกระทะ
โอ้โหช่วงนี้ฝนตกมาเยอะ
น้ำนี่โอ้โหก็เปลี่ยน

ช่วงนี้ยิ่งหาอาหารทะเลกินยากหน่อย
ออกลงออกเรือเนี่ยเขาก็มีการเตือนกัน

พอจะเลี้ยงกุ้งทีนี้มันฝนตกลงมาเดี๋ยวเป็นน้ำกร่อยอีก

ช่วงนี้ใครจะกินอาหารทะเลก็ทำอกทำใจหน่อย

เมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมา
วันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีอีกนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยกระแสลมจากพายุเขาอ่อนกำลังลง
พออ่อนกำลังลงเนี่ยปกติเขาจะส่งกระแสลมไปทางภาคตะวันออกตรงเนี่ยนะครับ
พอกระแสลมเขาอ่อนลงกระแสลมเขาก็เลยเบี่ยงเข้ามาในกรุงเทพแหละ

วันนี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะกระแสลมยังคงอ่อนอยู่นะครับ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
นั่นหมายความวันนี้กรุงเทพก็มีโอกาสที่จะเจอฝนด้วย
ส่วนภาคอื่นเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพปัจจัยต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตอนนี้นะครับ
ก็พบว่าหลักเนี่ยนะครับยังคงอยู่ในเรื่องของร่องฝนนะครับที่มีการพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
เป็นร่องฝนที่เชื่อมต่อระหว่างจุดสองจุดนะครับ
ก็คือพายุลูกนี้นะครับเอวิเนียนะครับก็พัฒนากลายเป็นโซนร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
พาดผ่านไปเจอกับอีกหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำแถวพม่า

เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะทวีความรุนแรงแล้วก็ทำให้ฝนนั้น กลับมาตกในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะนี้เองครับได้มีการดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันตกนะครับไปทางฝั่งตะวันออก
แต่ว่าพอความชื้นสะสมเยอะเข้าเนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยมีการก่อตัวเป็นกลุ่มฝนที่ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ค่อยแผ่เข้ามาในเมืองไทยของเราโดยใช้เส้นทางผ่านภาคเหนือเข้าภาคอีสานนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกจะสังเกตนะครับว่ามีลักษณะกระแสลมพุ่งเข้าแบบนี้
ก่อนอันนี้แรงเลยทีเดียวนะครับทำให้ภาคตะวันออกฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ
แต่ว่าในช่วงเมื่อวานนี้ต่อเนื่องวันนี้กระแสลมอ่อนลงเล็กน้อยนะครับ
ทำให้มีการเบี่ยงเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ

อาจจะต้องระวังหน่อยแต่ที่สำคัญนะครับ

คลื่นทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย
คลื่นลมแรงนะครับบางจุดอาจจะสูง
มากกว่าสามเมตรด้วยนะครับนี่คือการคาดการณ์
สถานการณ์ฝนนะครับช่วงเก้าโมง

เกิดขึ้นนะครับนี่เป็นภาพรวมวันนี้นะครับ

ต้องระวังนะครับใน
พื้นที่ปีกตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีบทบาทขึ้นแล้วนะครับ

ก็จะพบว่าฝนก็มีแผ่เข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือ

สังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับเป็นแนวยาวพาดผ่านระหว่างพม่านะครับ
เป็นแนวยาวของกลุ่มฝนแบบนี้เรียกว่าร่องฝนนะครับ

ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์คลื่น
คุณผู้ชมดูคลื่นสีม่วงเป็นคลื่นที่มีความสูงประมาณสามเมตร
จะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะขยายปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
ในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันโดยเฉพาะตอนบนถึงตอนกลาง
ใครจะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับก็
เป็นลักษณะสีน้ำเงินก็คือประมาณสองเมตรนะครับ
แต่ว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองในระยะนี้อาจจะตกเยอะหน่อยก็อาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ชาวเรือที่เจริญเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ดินฟ้าอากาศนะครับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อ
ก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา นี่นะครับผมก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกัน ครับ
ฟ้าครึ้มมากเลยคุณ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงโอ้โห

มาแล้ว เดี๋ยวขอไปดูซะหน่อย แหมกุ้ง ได้ค่ะ

อ้าวดูอ้าว อะไรปิดปิดปิด
ปีที่แล้วเลี้ยงปูปูก็หนีไปอีก

อพยพเหรอ เอาเอาเอาเอา โอ้โห แบกกับแบกสัมภาระหนีเลย อ้าว โอ้โฮ